ผมนายชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานี
พรรคภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ขออภิปรายในฐานะของตัวแทนพรรคภูมิใจไทย
ก่อนที่จะมีการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
เพื่อให้ทราบถึงเหตุผลพิจารณาการตัดสินใจของสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
เรียนท่านประธานครับผมต้องขออนุญาต
ท่านประธาน ได้แถลงเอ่อเอาแถลงการของพรรค มาอ่านนะครับ
พรรคภูมิใจไทยได้ออกแถลงการจุดยืนของพรรค
ไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมือง
ที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และขอเรียกร้องให้พรรคการเมืองที่แสดงเจตจำนงกันตั้งรัฐบาล
แสดงจุดยืนทางการเมืองของตน
ต่อกรณีเสนอการแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วย
แถลงการของพรรคภูมิใจไทยได้ระบุชัดเจนว่า
ถ้าพรรคการเมืองที่มีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ได้สำเร็จพรรคภูมิใจไทย พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน
ทำหน้าที่ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างมีคุณภาพ
และจะคัดค้านการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างเต็มที่
พรรคภูมิใจไทยไม่มีเจตนาที่จะจัดตั้ง
หรือสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแข่งกับท่าน
เพราะเราเคารพในมติของประชาชน และยึดมั่นในหลักการระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ตามที่ได้แถลงไว้
ท่านประธานที่เคารพครับ หัวหน้าพรรคการเมืองเจ็ดพรรค
ได้ที่ร่วมมาจัดตั้งรัฐบาลได้แถลงจุดยืนของพรรคตนเอง
ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา
เป็นเหตุให้การจัดทำบันทึกความเข้าใจร่วมกัน
การจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคการเมืองไม่มีวาระแก้ไข
หรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา
เรียนด้วยความเคารพว่า แม้ว่าพรรคการเมืองทั้งแปดพรรค
จะลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกัน การจัดตั้งรัฐบาลว่า
พรรค ทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะผลักดันนั้น
ต้องไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเรียนด้วยความเคารพครับท่านประธาน
แต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล
เป็นผู้ที่จะได้รับการเสนอต่อที่ประชุมในวันนี้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นคนเดียวที่ยืนยันว่าจะแก้ไขมาตรา
คุณพิธาได้แถลงและให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศและต่างประเทศ
เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงจากประชาชน สิบสี่ ล้านคน
ประชาชนเข้าใจดีเราชัดเจนและโปร่งใส
ว่านี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เราต้องการผลักดัน
นี่คือคำพูดของคุณพิธานะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ท่านอ้างว่าท่านต้องทำเพื่อ รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์
ด้วยเจตนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ขอเรียนตรงๆว่า ผมและพรรคภูมิใจไทยไม่เชื่อครับ
และเป็นสิทธิ์ของพรรคภูมิใจไทยที่จะไม่เชื่อ
เพราะสิ่งที่ผ่านมาพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมานั้น
ทำให้เราเห็นชัดเจนและหลายท่านก็ทราบนะครับ
ไม่ต้องเฉพาะผมหรือพรรคภูมิใจไทย
ว่า ความคิดในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นยังไง
แต่ผมอยากจะถามไปว่าอีกเจ็ดพรรคเนี่ย จะว่าไง
นะครับเราว่าไงร่วมรัฐบาลกัน
มีพรรคร่วมรัฐบาลเสนอเรื่องขึ้นไปแค่นี้
แล้วก็บอกว่าเอ้ย นี่พรรคร่วมต้องเห็นเหมือนกัน
นี่คือสิ่งที่ มันก็ลำบากนะครับ
ผมก็ต้องถามอีกเจ็ดพรรคร่วมว่าว่าไง
ท่านจะว่าไงถ้าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มีการขอแก้ไขท่านจะว่าไง
ในข้อตกลงร่วมไม่มีก็จริงนะครับ
ท่านอ้าง สิบสี่ ล้านเสียงที่เห็นด้วยกับท่าน
ในที่จะให้แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ผมเชื่อว่าคนที่ลงให้ท่านสิบสี่ล้านเสียง
ไม่คิดว่าท่านกำลังแก้กฎหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์
ไม่เป็นสถาบันหลักของชาติ
ไม่ใช่ความมั่นคงของชาติอีกต่อไป
ถ้าท่านอ้างสิบสี่ล้านเสียง
หลายคนก็พูดกันถึง ยี่สิบห้า ล้านเสียงที่ไม่ได้เลือก

ผมอยากจะฝากผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐบาลก็ตาม
คนไทยไม่ได้มีแค่สิบสี่ล้าน
คนไทยไม่ได้มี ยี่สิบห้า ล้าน
ท่านต้องเป็นนายกของคนหกสิบกว่าล้านคน
ท่านต้องเป็นนายกของประเทศไทย
ท่านต้องไม่ได้เป็นนายกหรือเป็นรัฐบาลของพรรคใดพรรคหนึ่ง

มันเป็นพลังจากประชาชนนี่มันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราครับ
แต่ท่านอย่าหลงละเริงคำว่า สิบสี่ ล้านเสียง

มันไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้
มันเป็นเรื่องที่ ท่านต้องดูแลคนทุกคน
แล้วปัญหาคือว่า ความมั่นคงของชาติ
ถ้าท่านจะอ้างอย่างนี้มันก็ลำบากครับประเทศไทย

คุณพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล
ได้เสนอการแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญา
มาตราหนึ่งหนึ่งสองในสมัยที่แล้ว

ท่านอดีตประธานรัฐสภาท่านชวนหลีกภัยไม่เห็นด้วย
ก็ยังมีการที่จะไปนั้น

กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเขียนไว้ไม่มากแล้วครับ

ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์
พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี
ท่านบอกว่าท่านแก้ไขไม่ใช่ยกเลิก
แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องยกเลิกเรียนด้วยความเคารพครับ
แต่ผมจะบอกท่านว่าสิ่งที่ท่านนำเสนอ ในการนี้ไม่ใช่เป็นการแก้ไขครับ
เป็นการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ผมไม่อยากจะเอา สิ่งที่ท่านเสนอใน สมัยที่แล้วที่ท่านยื่นนะครับ
ซึ่งเอกสารผมก็มีผมเรียนด้วยความเคารพว่า
การที่ สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นความมั่นคงของชาติเป็นเรื่องที่ถูกแล้ว
ถ้าเราเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากความมั่นคงของชาติ
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสถาบันมหากษัตริย์นั้นส่งเสริม ให้สถาบันเป็นประมุขนะครับ
แต่สิ่งที่ท่านทำและแสดงอาการ ต่อสาธารณชนมาตลอด
ว่าจุดยืนสำคัญของพรรคก้าวไกลคือการละเมิด
การสนับสนุนส่งเสริมให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์พระราชินีและรัชทายาท
สสพรรคก้าวไกลหลายท่าน เคยถูกดำเนินคดีในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
สสพรรคก้าวไกลหลายท่านใช้ตำแหน่งในการ ประกัน ผู้ที่ถูกคดีในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ผู้ที่หมิ่น นะครับผู้ถูกดำเนินคดีในคดีนี้จะได้รับการสนับสนุน
และได้รับการกุ้มชูจากพรรคก้าวไกล

ท่านประธานสภาที่เคารพครับ
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล
ฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงอาฆาตมาตร้าย
พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการ
ไม่ให้เป็นความผุดความผิดที่เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไทย
อีกต่อไปกำหนด หมวดความผิดขึ้นมาใหม่
เป็นความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์และหมวดความผิดต่อพระราชินีและรัชทายาท
ผมไม่ทราบว่าพรรคก้าวไกล มอง พระมหากษัตริย์
มองพระราชินีมองรัชทายาทเช่นไร
เพราะว่าสิ่งที่ท่านเสนอเมื่อ ครั้งที่แล้วนี่
มันเป็นการที่ ยกเลิกนะครับแล้วที่สำคัญ
หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ กำหนดโทษจำคุกหนึ่งปี
เท่ากับความผิดของบุคคลทั่วไป แต่ที่น่าเจ็บปวดมากกว่านั้นครับ
หมิ่นพระราชินี แล้วก็หมิ่นรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการ
กำหนดโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
น้อยกว่าน้อยกว่าความผิดที่หมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา
นะครับ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะเจ็บปวดในความรู้สึกคนที่เทิดทูน
หมิ่นพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการนั้น
ไม่ถือเป็นความผิดไม่ต้องรับโทษ
หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท
และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไม่ถือเป็นความผิดไม่ต้องรับโทษ
ถ้าเป็นการกระทำโดยอ้างเจตนาบริสุทธิ์เพื่อประชาชนและสาธารณะ
อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยครับ ผมเรียนว่าและที่สำคัญท่านบอกว่า
ห้ามหน่วยราชการห้ามคนไทยห้ามผู้อื่นฟ้อง
ให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ฟ้องเท่านั้นกับผู้ที่มีความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบ
เรียนด้วยความเคารพครับ มันเป็นไปไม่ได้
สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มาฟ้องลูกบ้านตัวเองแล้วครับ
ท่านไม่มาฟ้องคนใน คนของท่านล่ะครับ
มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วท่านลองนึกภาพจับตาต่อไป นะครับ
ผมมองว่าการแก้ไขแบบนี้บอกว่าเป็นการแก้ไขเพื่อดำรงสถานะอันเป็นที่เคารพ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ ท่านประธานครับ
ผมและพรรคภูมิใจไทยไม่เชื่อว่าท่านจะปกป้องพระมหากษัตริย์
มิให้ถูกละเมิดในเมื่อท่านจะลดการคุ้มครอง
พระมหากษัตริย์และลดโทษให้ผู้ที่ละเมิดพระมหากษัตริย์
รวมไปถึงไม่เอาผิดไม่ลงโทษ ผู้ละเมิดพระมหากษัตริย์
ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน

เมื่อพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญตามมาตราหกนะครับ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้อง
หรือพระมหากษัตริย์ในทางใดก็ไม่ได้
ท่านครับ อะไรไม่ว่าครับ
อะไรไม่ว่าที่เจ็บปวดมากกว่านั้น
ท่านคืออะไรครับมีการ
มีคำพูดต่อผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลว่า
ถ้านายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
จะให้นายพิธาไปลงสัตยาบัน
ในกฎหมายกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศ
ซึ่งมีสาระสำคัญว่าสามารถฟ้องผู้เป็นประมุขของรัฐได้
อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆ
ถ้าท่านทันที่นี่ที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี

เอ่อ คุณพิธาไปลงนาม
หมายถึงว่าคนนอกประเทศฟ้องในหลวงได้ฟ้องพระมหากษัตริย์ได้

ผมเรียนว่าผมก็คงทำใจไม่ได้
หลับตานึกเลยครับพระมหากษัตริย์สูงสุด
ที่คุ้มกะลาหัวพวกเรามาอยู่เนี่ยไปถูกฝรั่งมังค่าสอบสวน
มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและอันตราย
เขาประมุขของรัฐไทยก็คือใครครับ
ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ

ถ้าท่านบอกให้ฟ้องแล้วทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้น
บอกว่าจะให้ไปเซ็นเลย ไปลงสัตยาบันเลยนะครับ
ท่านครับ ถ้าท่านมีเจตนาดีนะครับ
แล้วผมเคยฟัง ขอโทษนะครับ
จะเป็นท่านเลขาพรรคก้าวไกลเป็นคนพูดว่า
การทำอย่างนี้เป็นการปกป้องสถาบัน
การทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้ใครมาแอบอ้างสถาบัน
ท่านครับ ถ้าท่านจะปกป้องสถาบันต้องไม่ทำแบบนี้
มีครับผมท่านพูดถูกว่า มีผู้มีอำนาจในบางสมัย
มาใช้สถาบันแอบอ้างอันนี้จริงครับ
แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับสถาบันครับ
ถ้าผมจะยกตัวอย่างว่ามีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
มีอาจารย์ที่ไม่ดีอยู่สิบคน สอนให้ลูกศิษย์เกลียดชังสังคม
ถามว่ามันต้องไปไล่อาจารย์ออกครับ ไม่ใช่ไปทุบ มหาวิทยาลัยนะครับ
นี่ท่านไปทุบมหาวิทยาลัยซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วท่านก็อ้างว่าพวกนี้เอาในหลวงมาอ้างเอาสถาบันมาอ้าง
ผมก็เคยโดนแบบที่ท่านโดนครับ
ผมก็ติดคุกยี่สิบสี่เดือน ยี่สิบสองเดือนครับยี่สิบสองเดือนเจ็ดวัน
ผมเรียนว่าไม่ผิด แต่อำนาจรัฐผู้ใช้อำนาจ ผมก็ต้องยอมรับ
ผมก็ไม่ไปคิดล้มกฎหมายอาญาไม่คิดไปล้มตำรวจนะฮะ
ไม่คิดไปล้มใครทั้งนั้น เพราะว่าเขาเป็นกรรมการ เขาเป็นผู้รักษากฎหมาย
ก็อีกเรื่องแต่ท่านฟ้องเลยครับผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลฟ้องได้
ถ้าใครเอาพระมหากษัตริย์มาแอบอ้างเพื่อทำลายคนอื่นทางการเมือง
เอาให้ล่วงไปเลยครับ ไม่ว่าเป็นไออีคนไหน ไม่ว่าเป็นผบไหน
ไม่ว่าจะเป็นนายกไหน ท่านเอาให้ร่วงเลยครับ ผมเห็นด้วย
อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกการเอาสถาบันเข้ามาอ้าง
เพื่อทำลายคนอื่นนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
แต่ไม่ใช่ทำแบบนี้ครับ ไม่ใช่ไปลดการคุ้มครอง
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และองค์รัชทายาทพร้อมด้วยพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินี
ผมเรียนว่าสิ่งตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราต้องต้องคิดกันให้หนัก
ท่านครับ ผมอยากจะพูดไม่อยากจะรบกวนเวลามากมาย
ท่านจะแก้ทั้งมาตราหรือจะทำอะไรก็ตาม
แต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งท่านคิดไหมครับว่า
ถ้าท่านแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองบ้านเมือง

วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับ
ท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้เหรอ
ประเทศนี้ถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้
แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลย
ท่านเสนอนโยบาย สองสามร้อยข้อ
ท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมือง
ท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสว.
ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้าม
ท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง

ผมก็ถึงอยากจะถามว่าพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกล

ถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะล่มจมไป

ทำเรื่องที่ลุงตู่ทำไว้แล้วไม่ดีที่ท่านด่า
ผมเห็นด้วยทำไม่ได้เยอะแยะหมด
ความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์

เฮ้ยพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกล
เกิดมาเพื่อล้มล้างเหรอ

แล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมด

ท่านไม่ต้องไปชี้ที่ใครสองสามร้อย

ผมว่าหนึ่งหนึ่งสองชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกครับ

แต่เขาอาจจะถูกใจนโยบายท่าน

เขาหวังว่าท่านจะมาเปลี่ยนแปลง

ว่าพรรคก้า

แต่ท่านไม่ยอมอะไรเลย
กูจะต้องถือหนึ่งหนึ่งสองไว้ในกระเป๋า

ท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสอง

และพรรคภูมิใจไทย และพี่น้องประชาชนอีกหลายคน
ก็ถือว่าเป็นพันธกิจของเราเหมือนกัน
ที่จะคัดค้านท่านทุกวินาทีทุกอย่างทุกทาง
ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ผมเรียนด้วยความเคารพจริงๆว่า
วันนี้สายวันนี้สังคมมองมา
ทำไมท่านไม่ดูตัวเองบ้าง

ทำไมท่านไม่ลดลง ก้มลงสักนิด

แต่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอก

ผมนั่งดูข่าวมาสามสี่เดือนเนี่ย

เขาบอกว่าฝั่งนู้นฝั่งประชาธิปไตย

ท่อมกลัวสอบตกเหมือนกันครับท่าน
ไม่ได้ว่าลุงตู่แต่งตั้งผมมา
หรือคณะคสชที่ไหนแต่งตั้งผม
ผมก็เลือกตั้งมาเหมือนกัน

เป็นโจรที่ปกป้องบ้านเมืองนี้
และปกป้องสถาบันด้วยหัวใจด้วยเลือดเนื้อของผม
ผมเรียนว่าผมชาติพันธุ์ครับ

ย่าผมไทยเชื้อสายมอญ
มานี่ไม่ใช่มีมีเสื่อผืนหมอนใบแบบคนอื่นหรอกครับ
อย่างที่ว่าคนจีนมา มีสโลงผืนเดียวครับ

พี่น้องชาวบ้านให้เครดิตในการส่งควายออกต่างประเทศ

วันนี้มาเป็นผู้แทน
อยู่ดีกินดีกว่าคนไทยแท้ๆอีกเป็นล้านคน

แล้วถ้าผมไม่สำนึกไม่รู้กตัญญูต่อแผ่นดินนี้

ผมเรียนครับว่าบ้านเรามีเจ้าของ
เหลือเกินเราอาศัยเขามาอยู่มาขอเขาอยู่
ว่าสงครามมันวุ่นวายเมื่อปี สองพันสาม

เขาให้อยู่อยู่ไปอยู่มาไอ้ลูกหลานคนอาศัยจะไล่ลูกหลานเจ้าของบ้าน

ถ้าไม่ด้วยพระเมตตาของระบบสถาบันพระมหากษัตริย์

ท่านไม่มีทางได้ร้อยสี่สิบที่นั่งครับ
ผมพูดได้เลย ท่านลองไปพม่า

ประเทศนี้ถ้าไม่มีในหลวงไม่มีสถาบัน
ลุงตู่กับลุงป้อมไม่กลับบ้านง่ายๆหรอกครับ
มีแต่จะลาก เอ็ม สิบหก มาเล่นกับพวกคุณ
ซึ่งไปแล้วก็ถือว่าโชคดีครับท่าน
คือผมถือว่า วันนี้เนี่ยท่านต้องเข้าใจครับ

แล้วก็หลายคนเตือนผมว่าอย่าพูดแต่ทัวร์ลง
ความคิดใครของความคิดมันแต่เรารักและเคารพกัน
แต่ที่บ้านผมที่ร้อยกว่าไร่ครับบ้านผม

แล้วแถมลูกสาวมีรถทัวร์สี่คัน
รถตู้อีกสามสิบคันนะพร้อมส่งกลับหมด

วันนี้ท่านมีส่วนที่จะนำปมในการขัดแย้งสู่บ้านเมืองนี้
ท่านเก็บมันใส่กระเป๋าไว้ไม่ได้เหรอสามร้อย
นโยบายเนี่ยไอ้นโยบายหนึ่งเนี่ย

โอ้โห ผมว่าสุดยอดแล้วครับ

วันนี้ ผมขอโทษนะครับขอโทษจริงๆว่า

แล้วเออบอก เอฟ ซี อย่างนี้เออนะครับผมเข้าใจ
ใครที่เห็นตรงข้ามโดนหมด
สวโดนหนักกว่าเขาหน่อย

ท่านหยุดตรงนี้แล้วผมบอกท่านเลยนะครับ

ถ้าท่านปล่อยให้คนด่าแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์

ประเทศไทยนี่แหละครับจะยิงกันชิบหายไว้ป่วงหมด
ผมอาจจะขอเขาว่า

ยิงไอ้คนที่หมิ่นสามัญแล้วไม่ติดคุก

วันนี้เราอยู่ได้ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์

มันเป็นยังไงอย่าให้ผมไปคิดเลยว่า
ก้าวไกลอนาคตใหม่เกิดมาเพื่อล้มล้างหรือเปล่า

วันนี้ท่านยืนเด่นชนทุกคนที่ขวางกู
ไม่ใช่บุคลิกของผู้นำประเทศ
ไม่ใช่บุคลิก ของผู้บริหารประเทศ
ท่านต้องทำและบริหารประเทศภายใต้กรอบ
แล้วท่านจำไว้นะท่านเป็นนายกเป็นรัฐบาล

ไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศอย่างเดียว
รัฐบาลเนี่ยมันจะเอาผลประโยชน์เอาตัวรอด

แต่ประเทศชาติชิบหายยังไงไม่รู้
ฝากท่านด้วยครับว่าท่านต้องดูแลประเทศ
ท่านท่านจราครับด้วยความเคารพครับ

คำว่าชิบหายผมอยากให้

แต่ว่า ขอขอสักนิดหนึ่งครับคุณธาดา ขอโทษสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ

แต่ว่า ประเด็นผมเข้าใจว่าจะ

เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะกรุณาได้

เดี๋ยวจะหาว่าลูกพรรคภูมิใจไทยไม่เรียบร้อย

ถ้าท่านสรุปได้ก็จะยิ่งดีมากครับนะครับ

ผม พระบาท พ่อของรัชกาลที่หนึ่งพูดแบบชาวบ้านนะครับ

ผมเรียนด้วยความเคารพครับวันเวลากษัตริย์มายาวนาน
ผมอยากเห็นรัฐบาลชุดนี้แต่งตั้งซะไวๆ
เป็นซะดูซิจะทำงานได้ไหม

แต่ ท่านครับ ท่านอย่าไปจุดชนวนให้กับบ้านเมืองนี้
ขอเถอะครับด้วยความเคารพจริงๆ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองท่านจับเมื่อไหร่ ท่านทำเมื่อไหร่วุ่นวายครับ
แล้วผมก็ถือว่า เป็นภารกิจของผมและพรรคภูมิใจไทย
ที่จะต้องให้ระบบพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับสังคมไทยไปตลอด